คุณผู้ชมไปดูที่จังหวัดเพชรชบูรณ์กันหน่อยนะคะ
นอกจากแม่ผัวลูกสะพ้ายแล้วก็พ่อตากับลูกเขยนี่แหละ
เบื่อไม้เมายิ่งกว่าลิ้นกับฟันอีกนะคะ
เพชรบูรณ์ค่ะมีพ่อตากับลูกเขยคู่หนึ่ง
บ้านอยู่ติดกันทะเลาะกันเป็นประจำ
มีปากเสียงกันทุกวันล่าสุดคืนก่อนทะเลาะกันแรงมาก
แล้วก็ไม่คุยกันเลยปรากฏว่าเช้าวันรุ่งขึ้น
พ่อตาขับรถไปธุระรถเสีย
ลูกเขยขับรถไถออกมาจากบ้านจะไปไถนา
เจอกันกลางทางพอดี นึกว่าจะช่วยกัน จังหวะมันได้

แต่คราวนี้ลูกเขยเอามีดแทงขาแทงท้องพ่อตาเลยนะคะ
พ่อตาเนี่ยบาดเจ็บสาหัสแต่พ่อตามีปืนค่ะ
ควักออกมายิงสวนเข้ากลางอก

ถูกก็เกิดเป็นเหตุสลดในครอบครัวอีกแล้วนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่ถนนสายบัววัฒนาโคกยาว
ตำบลบัววัฒนาอำเภอหนองไผ่ค่ะ
ตำรวจสพนไผ่ก็รีบลงพื้นที่เลย
ไปถึงก็เจอศพของนายนิรุธดวงตานนท์วัยสี่สิบสี่ปี
หงายเสียชีวิตอยู่ใต้กอกล้วยข้างทาง
สภาพก็คือมีรอยถูกยิงด้วยกระสุนปืนขนาดจุดสาม

ผู้ก่อเหตุก็ไม่ได้หนีไปไหนค่ะ
เพราะไปไหนไม่ได้นะคะบาดเจ็บสาหัส
นายผินวังสัมเภาวัยเจ็ดสิบห้าปี
เป็นชาวตำบลบัววัฒนาแล้วก็เป็นพ่อตานายนิรุธผู้ตายนี่แหละ
นายผินเนี่ยถูกนายนิรุธเอามีดแทงเข้าที่ต้นขา

และนำตัวส่งโรงพยาบาลหนองไผ่
แล้วก็ถูกส่งต่อไปรักษาที่โรงพยาบาลเพชรชบูรณ์แล้วนะคะ
ในที่เกิดเหตุมีรถกระบะอีซูซูสีขาวจอดอยู่ไหลทางคันหนึ่ง
มีรถไถฟอร์ดสีฟ้าจอดตีคู่อยู่ตรงท้าย
ซึ่งกระบะอีซูซูเนี่ยเป็นของพ่อตา
ส่วนรถไถเนี่ยเป็นของผู้ตาย
สอบสวนเบื้องต้นอย่างที่เล่าไปล่ะค่ะ
นายผินพ่อตากับนายนิรุธลูกเขยบ้านอยู่ติดกัน
แต่แม่ทะเลาะกันทุกวัน
มีปากเสียงเป็นประจำจนกระทั่งคืนก่อนเกิดเหตุ
ทะเลาะกันหนักมากและต่างคนต่างก็แยกย้ายกันกลับบ้าน
เช้าขึ้นมานายผินขับรถกระบะออกจากบ้านไปทำธุระ

ประกอบกับนายนิรุธขับรถไถออกจากบ้านจะไปไล่
เจอกันกลางทางแทนที่จะพากันส่งบ้านเนาะ

แล้วลูกเขยเนี่ยกระโดดลงจากรถไถคว้ามีดแทงเข้าขาเข้าหน้าท้องพ่อตาจนบาดเจ็บเลย

ก็ยิงสวนออกไปหนึ่งนัดเข้าหน้าอกด้านซ้ายตายลงตรงนั้นเลยค่ะ
เจ้าหน้าที่ก็ได้ส่งศพนายนิรุธไปชนะสูตรที่โรงพยาบาลหนองไผ่แล้วนะคะ
แล้วก็ต้องไปสอบปากคำในผินพ่อตาที่พักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล
แล้วก็ต้องดำเนินคดีตามกฎหมายด้วย
มีปัญหาก็เคลียร์กันคุยกันดีดีกว่าเนอะนะฮะไม่